แต่ว่าร้องให้นี่เลยค่ะคุณเต้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครูเต้ยอภิวัฒน์นะวันนี้อายุครบ ยี่สิบเก้า ปี

สิบเก้า ปีเต็มแล้วเป็นพ่อลูกอ่อนด้วย

ปีนี้อายุครบ๒๙ปีเต็ม
บรรยากาศก็เป็นไปแบบเรียบง่ายแล้วก็อบอุ่นมากนะ
เต้ยโพสต์ข้อความเอาไว้อย่างซึ้งเลยคุณผู้ชมบอกว่า
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งเรื่องดีและไม่ดี
ทุกเรื่องราวถือเป็นบทเรียนและประสบการณ์ชีวิต
ขอบคุณฟ้าที่ส่งของล้ำค่าที่สุดก็คือน้องตั้งใจลูกสาวของเขาเนี่ยมาให้
เต้ยบอกไว้แบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมว่าเวลาที่เหนื่อยเวลาที่ไม่อยากจะอยู่แล้ว
ลูกคือสิ่งเดียวที่ดึงผมขึ้นมาผมถึงได้รู้ว่าผมต้องหายใจต่อเพื่อเขา โอ้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่เปิดตัวลูกสาวตัวน้อยในงานแฟนมิติ้งกับแฟนคลับไปแล้วเนี่ย
เราเนี่ยได้เห็นมุมน่ารักของคุณพ่อคุณลูกเยอะเลยนะคะ

เขาดูรัก น้องตั้งใจมากนะ น้องตั้งใจ
คือต้องบอกว่าครอบครัวเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นลมหายใจเป็นพลังให้กับคุณพ่ออย่างครูเต้ยมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือก่อนหน้านี้ครูเต้ยเขาก็บอกแหละว่าขอโทษลูกด้วย
ไม่กล้าที่จะเปิดตัวลูกกับบรรดาแฟนคลับ

ตัวเองก็อึดอัดใจอันนี้คือเราก็เข้าใจ

เข้าใจด้วย ก็เข้าใจแล้วก็
แฮปปี้ติดตามครอบครัวต่อไป ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ

ยังไม่มีลูกและไม่มีมดลูกเลย